เพื่อนบ้านแค้นด่าหมา ยิงสนั่นลั่นสั่งสอน ค่ะ โอ้โห
เรื่องเป็นอย่างนี้ครับคุณผู้ชมดอมน้ำแข็งผู้ชายคนนี้นะ
หมาเขาเนี่ยเคยไปกัดเพื่อนบ้านครั้งหนึ่งแล้ว
เสียตังค่ารักษาพยาบาลให้เขาไปแปดพันบาทคงจะหมางกันเรื่อยมา
พอหมางกันเลยมาครั้งนี้ยิงปืนขู่เพื่อนบ้านห้านัด ไปชมครับ
อย่ากายมาแล้ว กายอย่าตำรวจมาอย่าเดี๋ยวเราผิดอย่างเงี้ย เอาเลยพี่ หนูไม่ไหวแล้วยิงเข้าไปเลย
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว

เพียบเต็มบ้าน
หมด ใจเย็นๆอย่าเพิ่งโวยวาย ไม่ได้ พี่ โอ้จะตายแล้วพี่

ได้ไหมถ้ามีคนยิงเข้ามาในบ้านเราเนี่ยได้ไหม

เป็นช่วงที่ชาวบ้านแตกตื่นสิครับ

เสียงปืนดังตั้งหลายนัด ก็เรียกให้ตำรวจ
ช่วยกันจับตัวผู้ก่อเหตุนะครับที่ใช้ปืนใส่

คือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในหมู่บ้านรัตนากร
ตะบนหนองปลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรีครับ

ปลอกกระสุนปืนไม่ทราบขนาดตกอยู่สองปลอก
แล้วก็มีรอยคมกระสุน

อยู่ที่ขอบประตูบ้านครับ
แต่ว่าไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะครับ

ส่วนผู้ก่อเหตุก็เดินหนีเข้าบ้านไป
แต่ตำรวจก็ยังไม่ได้จับนะ
เนื่องจากไม่เจอปืนที่ใช้ก่อเหตุ

ไปแจ้งความที่สพหนองปลือครับ
จากการสอบถามลูกสาวของเจ้าของบ้าน

บอกว่าก่อนเกิดเหตุเธอกับเพื่อนก็นั่งเล่นกันอยู่

จากนั้นผู้ก่อเหตุเป็นผู้ชายอายุ สี่สิบถึงห้าสิบ ปีได้
ก็ขับรถผ่านแล้วกดแต่เสียงดังแล้วนะ

ทำให้คนในบ้านวิ่งหนีตายกันอุตลุด

ตำรวจภูทรหนองปลือก็เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ
แล้วก็นำรูปของผู้ก่อเหตุมาให้ผู้เสียหายชี้ยืนยัน

นางสาวปฐุมมาเกษมทรัพย์เจ้าของบ้านผู้เสียหายนะครับ

เห็นผู้ก่อเหตุพาหมาไปเดินเล่นหน้าบ้าน

จากนั้นก็บุกมายิงใส่บ้านเธอเลย
ทุกคนหนีตายเอาชีวิตรอดตอนนั้น
ส่วนผู้ก่อเหตุนะนะไปนั่งหลบอยู่หลังต้นไม้
แล้วถือปืนอยู่ในมุมมืดนะครับ

เธอบอกคล้ายรอ ให้ ทุกคนออก มา จากบ้าน นะครับ เขา เคยขู่เรา ก่อนข้างนี้แล้วใช่ไหม
แต่ไม่มีใครกล้าออกไปหรอกกลัวแล้ว
จากนั้นนะครับผู้ก่อเหตุก็ยิงปืนใส่บ้านอีกหลายนัด
จึงถ่ายคลิปเอาไว้แล้วก็แจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบครับ
เหตุการณ์นี้คุณผู้ชมหมาฮะ

คือก่อนหน้านี้หมาของผู้ก่อเหตุคนยิงขู่เขาเนี่ยนะ
เคยไล่กัดคนบ้านนี้นะครับ

แต่สุดท้ายผู้ก่อเหตุก็ต้องจ่ายเงินค่ารักษาพยาบาลให้เขาแปดพันบาท

คนหมางกันจากเรื่องหมา
เบื้องต้นตำรวจจะเร่งรวบรวมหลักฐาน
แล้วก็จะเรียกผู้ก่อเหตุมาสอบปากคำต่อไปครับ